วันนี้มีเรื่องที่พูดถึงกันเยอะนะครับ

ที่ชอบสั่งอาหารแล้วให้เขามาส่งที่บ้าน
พอพนักงานผู้ชายเข้ามาส่งอาหารมาส่งสินค้าให้
ตัวเองก็แก้ผ้ายืนรออยู่ปากประตูบ้านเลย
แล้วก็ช่วยตัวเองโชว์อวัยวเพศให้ดูเลยเนี่ย
ก็ตั้งใจตั้งกล้องถ่ายคลิปเอาไว้ด้วยนะ
แล้วก็มีการเผยแพร่ไปในสังคมออนไลน์
เราก็เป็นห่วงว่าเออครอบครัวเขารู้หรือยัง
มีใครพาไป ดูแลรักษาบำบัดอะไรให้มันดีขึ้นไหม

ใช่แล้วก็จิตแพทย์บอกว่าไม่ใช่โรคจิตนะ
แต่เป็นคนที่มีความผิดปกติทางเพศ
ต้องส่งไปรักษานะคือจริงแล้วรักษาได้แล้วมันก็หายได้ด้วยนะ

คือถ้าปล่อยทิ้งไว้เนี่ยจากพฤติกรรมที่ก่อเหตุแบบนี้
เดี๋ยวมันจะลามปามหนักขึ้นเนี่ยคนอื่นเขาจะเดือดร้อนไปด้วย
แล้วเขาบอกว่ายิ่งถ้าเราเห็นคลิปเรานำไปแชร์ต่อโพสต์ต่อส่งต่อ
เขายิ่งชอบนะเขายิ่งจะทำอีกนะ
เหมือนเขาแบบโอ้โหสำเร็จแล้วโชว์สำเร็จอย่างนี้
วันนี้เราตามไปถึงจุดที่เขาก่อเหตุนะครับ
เดี๋ยวท่านรอดูนะฮะแต่ว่าเริ่มต้น
เราไปพยายามหาพนักงานที่เขาไปส่งสินค้า

สืบทราบว่า ร้านอาหารที่เขาส่งสินค้าเนี่ย
ก็อยู่ในย่านนิคมอุตสาหกรรมแห่งหนึ่ง
อำเภอศรีราชาจังหวัดชนบุรีนะครับ
สาขาหนึ่งของพนักงานที่เขาอยู่ในคลิป

เพราะเอิญทางบริษัทเขาบอกว่าคือเขาขอว่า
ไม่ให้พนักงานของเขาสัมภาษณ์ก็แล้วกัน
มันก็เกี่ยวกับเรื่องของภาพพจน์ภาพลักษณ์อะไรของเขาด้วยนะครับ

ก็เจอเหมือนกันนั่นแหละเราก็เลยไปหานะครับ
อีกร้านหนึ่งปรากฏว่าน้องที่เขาไปส่งสินค้าแล้วเขาเจอผู้ชายคนนี้เนี่ย

โห อืม หยุดเพราะเจออันนี้หรือเปล่า

หรืออาจจะตกใจว่าเพราะเหตุผลนี้ก็ไม่แน่ใจนะครับ
แต่เราก็สอบถามทางร้านนะครับทางร้านบอกว่า
พอพนักงานไปเจอลูกค้าคนแบบเมื่อสักครู่นี้เนี่ยในคลิปเนี่ยนะท่านผู้ชม
ก็เลยออกกฎแล้วเพื่อความสบายใจของพนักงานทุกคนที่ต้องไปส่งสินค้าด้วย

เอาเป็นว่าไม่ต้องกังวลถ้ามีพนักงานให้ไปส่งสินค้า
แล้วเขาบอกว่าให้ไปส่งถึงในบ้าน
หรือว่าเข้าไปเยอะมากกว่าหน้าประตูบ้านเนี่ยไม่ต้องเข้าไป
เอาแค่หน้าปากประตูรั้วก็พอ
แล้วถ้ามันเจอลักษณะแบบนี้มาอนาจารย์มาทำไม่ดีไม่ร้ายลักษณะดูแล้วมันสุ่มเสี่ยงอะ

ไม่ต้องกลัวถูกต่อว่าว่าทำไมไม่ส่งทำไมไม่เอาเงินมาสินค้าไม่ถึงมือลูกค้าไม่ต้องกลัว
ก็เลยเป็นนโยบายของบริษัทไปเลยเพื่อป้องกันพนักงานด้วย
ถูกต้องครับก็ต้องดูแลความปลอดภัยของพนักงานด้วยนะครับ
หลังจากนั้นผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีเราก็ลงพื้นที่ไปยังหมู่บ้านที่ทางร้านเขาบอกว่าเนี่ยไปส่งที่หมู่บ้านเนี้ยบ้านหลังเนี้ยบ้านของผู้ชายคนนี้นะครับ
บ้านหลังที่เกิดเหตุเป็นบ้านปูนชั้นเดียวนะครับประตูหน้าบ้านวันนี้ปิดครับ ในบ้านมีรถจักรยานยนต์จอดอยู่สองคัน มีลูกสุนัขอยู่ตัวหนึ่ง
ที่ไปยืนยืนอยู่ไม่ใช่ใครนะคะนักข่าวของเรา

คุณกิติศักดิ์นะฮะ เราก็ไปถาม แถวบ้านนะตะโกนเรียกไม่มีใครออกมานะครับสอบถามเพื่อนบ้านเพื่อนบ้านบอกว่าบ้านหลังนี้เป็นบ้านของชายที่อยู่ในคลิปนั่นแหละที่ไปก่อเหตุสำเร็จความใคร่โชว์พนักงานเดลิเวอรี่ แต่ไม่มีคนอยู่เพราะว่าเมื่อเช้ามีคนมารับออกไปแล้ว ปกติชายคนนี้ไม่ค่อยสุงสิงกับใครไม่ค่อยสุงสิงกับเพื่อน
จะมีบ้างที่มีเพื่อนมาหา มา ดื่มกินสังสรรค์อะไรที่บ้าน ส่วนเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ก็ไม่รู้เหมือนกันว่า ชายคนนี้ที่อยู่ในคลิปต้องการอะไร เพราะว่าเพื่อนบ้านบอกว่าก็เห็นว่าเขาก็มีแฟนเป็นผู้หญิงปกตินะ
ยังไม่เคยเห็นเลยครับนอกจากเห็นแค่ว่าเขามา
เขาแบบมีกินเหล้ากับเพื่อนบ้างคือเพื่อนเขามาหาบ้างในแบบบางอาทิตย์นะครับ
ทราบครับ เพราะว่าเพื่อนเพื่อนเขาส่งมาให้ดูเพื่อนเขาเพื่อนเขานึกว่าเป็นผมอะครับ
เพราะว่าผมก็เป็นคนส่งพิซซ่าเหมือนกันครับ
แล้วเราคิดว่ายังไง

คิดว่าเขาทำจริงไหม

คือเพิ่งเห็นแค่แบบเมื่อตอนเช้านี้มีรถกระบะอยู่คันหนึ่งอยู่ในบ้าน
แต่พอออกมาตอนกลางวันก็ไม่เห็นเราอะครับ
ไม่ครับแต่เขาเห็นเขามีแฟนเป็นผู้หญิงนะครับ

ต้องระวังตัวให้มากขึ้นนะครับแบบ
ยิ่งเป็นเพื่อนบ้านด้วยกันแล้วก็ต้องแบบ
ยิ่งมีความปลอดภัยให้มากยิ่งขึ้นนะครับ

ติของเราคุณกิติศักดิ์ก็ไปถามเพื่อนบ้านอีกหลังหนึ่งนะครับ

เขายังไม่รู้นะว่าเกิดเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้น

ผมเปิดให้ดูเลยนะฮะ
ปรากฏว่าพอได้เห็นในโทรศัพท์มือถือ
เพราะว่าเห็นหน้าชัดเจนไง

เหงื่อออกเลยนะครับ

ถึงกับบอกว่ากลัวเลยนะครับ
เพราะว่าบ้านนี้เขามีลูกสาวด้วย

เกิดหนักข้อถึงขั้นมาทำอะไรไม่ดีไม่ร้าย

ปกติก็ไม่ได้สูงสิงกันอยู่แล้วนะครับ

อยากจะย้ายออกจากหมู่บ้านเลยนะ โอ้โฮค่ะ

กลัวจะเรียกลูกเราเข้าไป

เราคิดว่าพฤติกรรมแบบนี้มันคุกคามอันตรายไหม?

มันเป็นอารมณ์ทางเพศอย่างนี้นะ

การแบบว่ายับยั้งชั่งใจอะ
ของคนที่ว่าจิตไม่ปกติอะไรอย่างนี้

ถ้าเขามีความผิดปกติก็น่าสงสารนะ
ก็น่าจะไปบำบัดไปรักษาอะไรอย่างนี้
แล้วถ้าปกติล่ะ
ถ้าปกติแต่ตั้งใจให้มันเป็น
ให้มันตั้งใจทำมันขึ้นมาอย่างนี้
ก็น่าจะได้รับการลงโทษ

ไม่ให้ไปสูงสิ่งบ้านใครอะไรอย่างนี้ค่ะ

ก็วันนี้ไม่เจอชายที่ก่อเหตุนะฮะ

แพร่คลิปเคลิบอะไรไว้อะ เปลี่ยนแอคเคาน์ไปแล้วเปลี่ยนพิกัดจังหวัดด้วย
ไปอยู่นู่นแจ้งอยู่นราธิวาส

บอกว่าได้เห็นคลิปแล้ว

สินค้าสามารถแจ้งความเอาผิดได้นะครับ
มาแจ้งตำรวจได้นะแต่ถึงแม้ไม่มีคนมาแจ้งความนะ
คุณเขียนมาสอนค่ะก็ถือว่าเป็นความผิด
ทางกฎหมายอาญานะครับไม่จำเป็นต้องมีเจ้าทุกข์
คือเรื่องนี้เนี่ยเป็นการกระทำลักษณะที่เปิดเผย
ให้บุคคลอื่นเห็นคือคำว่าเปิดเผยให้บุคคลอื่น
สามารถเห็นได้คนเดียวก็สามารถแจ้งความได้นะ
ไอ้คำว่าผู้ใดกระทำอันควรขายหน้าต่อธารกำนัน
ธารกำนันก็คือคนจำนวนมากหรือว่าที่ชุมชนที่ชุมอะไรแบบนี้
ไม่จำเป็นต้องมีหลายคนนะถ้าคุณไปเปลือยกาย
ไปเปิดเผยร่างกายไปทำลามกอนาจารย์ กับคนแม้แต่คนเดียว
คุณก็ถูกแจ้งความเอาผิดได้ตามกฎหมายอาญามาตรา สามแปด
มีโทษปรับไม่เกินห้าพันบาทอันนี้เป็นโทษนะฮะ
ใช่ค่ะเป็นความผิดอาญาแผ่นดินไม่ต้องมีคนไปแจ้งความร้องทุกข์
ตำรวจก็ดำเนินคดีได้เลย นะคะแต่ ที่สำคัญก็คือต้องเอาตัวไปบำบัดนะคะ ครับ อืม
ไม่อยากจะให้มาก่อเหตุอะไรแบบนี้อีก ถูกต้องค่ะ เดี๋ยวมันจะหนักข้อ